มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีน้องหญิงกันบ้างนะคะ
ครอบครัวของน้องหญิงและนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ซึ่งเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

เป็นการเดินทางเข้าไปเพื่อให้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ซึ่งล่าสุดผลของการประชุมตำรวจแล้วออกมาแล้วก็คือแจ้งแล้วนะคะ
แจ้งข้อหาในออฟในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนเป็ดกับท็อปตอนนี้ข้อหาเหมือนเดิม
ก็คือสนับสนุนกักขังหน่วงเหนียวให้ผู้อื่นบาดเจ็บถึงแก่ความตาย
เมื่อเช้าที่ผ่านมานายอัจฉริยะพร้อมด้วยครอบครัวของน้องหญิง
เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามไปแจ้งความนายสุรพลดาราคำหรือออฟ
ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ
ซึ่งนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าจากผลการรายงานเป็นผลชนสูตร
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม
เป็นการรายงานผลชนสูตรศพเบื้องต้นของน้องหญิง
เอาตรงนี้แหละไปมอบให้กับพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผบตร.
ที่ลงมาดูคดีนี้โดยเฉพาะ
เป็นการรายงานให้ทราบว่าศพของน้องหญิง
มีร่องรอยกระโหลกยุบที่ท้ายถอยหลังศีรษะ
ลักษณะเหมือนถูกวัตถุทรงกลมกระทบสองครั้งจนเป็นรูปเลขแปด
และรอยกระโหลกแตกเป็นรูปใยแมงมุม
ซึ่ง ตรงนี้นะคะเป็นการเล็งเห็นผลการตั้งใจที่จะฆ่าน้องหญิงให้ตายโดยเจตนา
ทางครอบครัวได้เห็นภาพดังกล่าวจากพนักงานสอบสวนของกองปราบรามแล้ว
ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาให้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายอ๊อฟวันนี้ค่ะ
ซึ่งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานั้นนะคะได้แจ้งเฉพาะในออฟคนเดียวนะคะ
ส่วนนางสาวเป็ดและนายท็อปสภ.บางปะอินแจ้งข้อหาเป็นผู้สนับสนุนกักขังหน่วงเหนี่ยวให้ผู้อื่นบาดเจ็บถึงแก่ความตาย
ซึ่งตอนนี้ในท็อปหลบหนีไปแล้วนะคะคาดว่าจะมีการออกหมายจับฟังเสียงนายอัจฉริยะหน่อยค่ะ ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานี่แจ้งเฉพาะออฟคนเดียว แล้วตัว คนเดียวคนเดียวคนเดียว คือในคดีอาญาเนี่ยคนที่ทำผิดต้องเป็นคนเดียวเพราะ
ที่อยู่กับน้องเขาคนเดียว ส่วนส่วนหญิงเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนในคดีกักขังหน่วงเหนี่ยว เป็ดเป็ดโทษครับเป็ดเนี่ย เป็ดกับท็อปอะ จะเป็นผู้สนับสนุนนะครับ กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บถึงแก่ความตาย
ตายโดยเจตนาเป็นการแจ้งข้อหาต่อนายออฟยืนยันว่ายังเป็นการแจ้งข้อหาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะ
ส่วนผลการชนสูตรศพที่ได้มาที่บอกว่าน้องหญิงเนี่ย
ถูกตีด้วยของแข็งลักษณะทรงกลมที่ไทยทอยเนี่ยนะคะ
เป็นผลจากนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
แต่ทีนี้มันยังไม่ใช่ผลที่เป็นทางการ
ทางครอบครัวบอกว่าอยากให้ย้ายมาตรวจที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจให้ลงอีกทีนึง
อยากให้ชัดอีกสักทีหนึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าไม่เป็นไร
เขามีผลละเอียดแต่ขอเวลาหนึ่งเดือนผลละเอียดเนี่ยจะจะออกมาตามทีหลังนะคะ

พ่อของน้องหญิงเปิดเผยว่าโดยส่วนตัวรู้สึกสบายใจขึ้น
ที่ผู้ใหญ่รับคดีนี้ลื้อคดีนี้ขึ้นมาทำใหม่
เพิ่มเติมวันนี้ถือว่าได้รับความเป็นธรรมระดับหนึ่ง
แต่อยากให้คดีนี้คลี่คลายและลงโทษคนที่ทำร้ายน้องหญิงให้ได้ในที่สุดนะคะ
ส่วนคดีนี้เป็นการมองว่ามีนกต่อหรือเปล่า
นกต่อนี่ก็คือเป็นการมองว่าน่าจะเป็นนางสาวเป็ด
ซึ่งเป็นเพื่อนของน้องหญิงเนี่ยนะคะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์ทันทีนะ
เขาบอกว่าจะไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์หรือเปล่า
อัจฉริยะบอกว่ากองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือบกปคมจะสืบสวนประเด็นนี้
ซึ่งปคมก็มีข้อมูลอยู่แล้วว่าจุดจอดรถเทรลเลอร์ดังกล่าว
จะเป็นจุดที่ปกติแล้ว
เคยมีการค้ามนุษย์มีการซื้อบริการทางเพศด้วย
โดยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนขับรถเทรลเลอร์นั่นแหละ
เป็นคนขับรถระยะไกลและจะต้องมาแวะที่บางปะอินจุดนี้
และจะมีการจอดปั๊มทุกจุดที่มีการนัดซื้อขายบริการทางเพศ
เรื่องของการแจ้งข้อหาการค้ามนุษย์เพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่าไปสอบถามผู้การปคมก็จะบอกเลยว่า
การที่จะแจ้งข้อหาเรื่องของค้ามนุษย์
จะต้องมีหลักเกณฑ์เข้าข่ายแปดข้อหาด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการค้าประเวณี
ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่คุณอัจฉริยะบอกไปว่า
เจนก็เป็นพยานปากสำคัญที่เคยบอกว่า
เคยถูกกระทำลักษณะเดียวกัน
แล้วถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบปากคำอีก สองถึงสาม ราย
ลักษณะของเป็ดกับท็อปเนี่ยนะคะว่าลักษณะการเป็นนกต่อ
แล้วก็ค้าประเวณีแน่นอนว่าเรื่องของการค้ามนุษย์ไม่น่าจะรอดนะ

กางเกงในน้องหญิงหายไป ไหนตอนนี้ยังหาไม่เจอนะคะ กางเกงใน หาย ค่ะ
แม้ว่าคุณอัจฉริยะแล้วก็คุณสุบินพ่อของผู้ตาย
จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อที่จะโรงพยาบาลปทุมธานี
เพื่อที่จะต้องการตามหากางเกงในแต่ยังไม่เจอนะ
เรื่องของการตรวจดีเอนเอที่ค้อนตอนแรกเดิมทีเดียวว่า
ผลเนี่ยจะออกวันนี้แต่ไม่ทันนะน่าว่า